อย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกหนึ่ง
อย่างเป็นทางการสำหรับคู่ของบุรีรำกับทางราชบุรี
นะครับบุรีรำแชมป์เก่าจะออกสตาร์ทเตะเกมแรกก่อน
เราไปดูเรื่องราวของการสรุปงบประมาณในการทำทีมดีกว่า
จริงหลายคนคงติดตามทราบมาแล้ว
แต่ว่าในเมื่อเปิดตัวกันเกือบจะครบทุกทีมแล้ว
เหลือเพียงแค่การท่าเรือที่จะเปิดตัวนะครับ
ก่อนที่จะมีคิวเตะก็เหลือทีมเดียวแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเราสรุปรวบรวมงบประมาณของทุกทีมกันดีกว่า

เริ่มต้นที่ทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์
เพราะว่าเป็นทีมที่ทุ่มงบประมาณจากข่าวนะ สูงสุดแล้วคือสี่ร้อยล้านบาทนะครับ ค่ะ
เพราะว่าปล่อยนักเตะออกไปเยอะมากนะครับตัวหลักที่เป็นดีกีทีมชาติ
ธีรสินธีรทรออกไปเล่นที่ญี่ปุ่นหมด
แล้วก็ได้ตัวหลักมาที่เน้นเลยเนี่ยคือคนนี้ครับ
ก็คือสองล้านกว่าบาทแต่ว่าบางสำนักก็บอกว่าโอ้ยจ่ายแค่ล้านสี่
เพราะว่าทางชาวซันโคโยต้องการสัญญาระยะยาวสองปีขึ้นไป
เลยยอมรับค่าเหนื่อยน้อยอันนี้ก็แล้วแต่แหล่งข่าวแต่ละที่
แต่ความจริงสโมสรนักเตะก็รู้กันดี
ครับส่วนอีกหนึ่งทีมที่มีงบประมาณการทำทีมรองลงมานะคะ
ก็คือทีมแชมป์เก่าค่ะอย่างบุรีรัมยูเนเต็ดนะคะ
ใช้งบประมาณการทำทีมของฤดูกาล สองพันสิบแปด อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้านบาท
ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้ทุ่มงบเท่ากับเมืองทองนะคะ
เพราะว่าปีนี้บุรีรำจะเน้นไปที่การผลักดันผู้เล่นในระดับเยาวชนขึ้นมา
แต่ก็จะใช้งบไปกับการปรับปรุงโครงสร้างสนามและโครงสร้างสโมสรแล้วก็นักเตะต่างชาติด้วย
ปีเกือบห้าสิบคนนะครับสำหรับทางบุรีรำที่ผลักดันเด็กขึ้นมา
ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้หรือว่าเล่นไม่ได้แต่ก็ลดแล่นในทีสี่ซึ่งเป็นทีมชุดบีนะครับ
เดี๋ยวติดตามผลผลิตของบุรีรำปีนี้จะจี๊ดขนาดไหนนะครับ
ปีนี้งบทำทีมสองทีมก็ราวทีมละสองร้อยห้าสิบล้านบาท
แล้วก็มีเสริมทัพมาบ้างนะครับก็อาจจะไม่หือหวา
แต่ว่างบทำทีมเนี่ยไม่มีขาดแน่นอนสองทีมนี้เชียงรายก็แข็งแกร่งนะครับ
โดยเฉพาะขุมกำลังต่างชาติก็นำโดยคริตันซินวาที่คุ้นเคยกับลีกของไทย
อีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเหมือนกันยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
ว่างบประมาณการทำทีมของท่าเรือในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ผมว่าคงไม่รวมกับเงินก้อนนี้หรอกก็คงจะเต็มที่แล้วก็น่าจะสอดแทรกได้จริง
อย่างที่นักข่าวตั้งเป้าหมายไว้เพราะว่าผมดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วตัวดี
เสริมดีนะผมว่าอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นต่างชาติหน้าใหม่แต่ว่าเป็นคนที่โชว์ฟอร์มดีในลีกอยู่แล้วแล้วก็
เปลี่ยนภาพลงภาพลักษณ์หมดเลย สีสโมสรแล้วก็โลโก้สโมสรแล้วก็ชื่อของสโมสรนะครับ
ส่วนระดับกลางครับงบก็หนึ่งร้อยล้านก็มีทั้งสุพรรณบุรีนครราชสีมาราชบุรีแอร์ฟอร์สนะครับแล้วก็น้องใหม่
อีกสองทีมมีชัยนาธแล้วก็ประจวบเนี่ยงบอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท
แอร์ฟอร์สนี่กระแสดีนะพี่เตี้ยนี่พูดฮือฮาเลยบอกว่าขอที่สิบสาม
ค่ะ ที่สิบสามก็คือรอดจากตกชั้น ถูกต้อง เพราะว่าตกชั้นห้าทีม
คือถ้าได้ที่สิบสี่ก็ตกชั้นแต่ว่าขอรอดมาอันดับเดียวพอ
ปีนี้ฤดูการนี้หลายทีมก็ต้องพยายามทำผลงานเพราะว่าตกชั้นเยอะ
คือถ้าเล็กแรกเนี่ยจมอยู่นะครับจมอยู่อันดับสุดท้ายเนี่ยผมบอกให้เลยว่าขึ้นยากมาก

ก็มาถ้าดูสรุปทั้งหมด สิบแปด ทีมในฤดูกาลนี้นะคะ ก็งบประมาณทำทีมรวมกันแล้ว
น่าจะประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ล้านบาท
ก็เติบโตขึ้นเรื่อยนะครับอาจจะไปเทียบกับหลีกระดับยุโรปคงไม่ได้
ยุโรปนี้ก็ซื้อนักเตะกันทีไปกันตั้งหลายพันล้านแล้ว
แต่ของเราเนี่ยมาถึงวันนี้ได้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ
สักวันหนึ่งเราก็จะมีโอกาสนะครับไปเทียบเท่ากับหลีกชั้นนำในเอเชีย